กันหน่อยค่ะมันมีเหตุยัดยาบ้าเกิดขึ้น
ซึ่งคือเขาโดนผู้เสียหายโดนยัดยาบ้า
ร้อยกว่าเม็ดเลยนะคะแต่พอไปตรวจสอบแล้วเนี่ย

เขาก็เลยถูกปล่อยตัวออกมาแต่พอถูกปล่อยตัวออกมาแล้ว
เขาก็แจ้งความกลับเพราะว่าคนยัดยาเนี่ยมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
เนี่ยค่ะเป็นผู้ต้องหาสี่คนที่ถูกตำรวจภูทรดม
ตะบนเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
ควบคุมตัวไปส่งฟ้องฝากขังที่ศาลจังหวัดสุรินทร์เมื่อวานนี้
เพราะว่าทั้งสี่คนนี้เนี่ยทำความผิดเกี่ยวกับคดียัดยาบ้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเมตร
ให้กับนายอุดรใจแม่นวัยสามสิบเอ็ดปีชาวบ้านในพื้นที่
อย่างที่บอกหนึ่งในสี่คนนั้นเนี่ย เป็นตำรวจสังกัดสภ.ปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษด้วย
ผู้สื่อข่าวเราก็ลงพื้นที่ไปจะพูดคุยกับนายอุดรนะคะ
แต่ว่านายอุดรไม่อยู่ก็เจอแค่ญาติพี่น้อง
แล้วก็เจอนี่ด้วยนางยิ้มจันโสเป็นแม่ยายของนายอุดรค่ะ
นางยิ้มเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือ ยี่สิบเอ็ด มกราคม
อุดรลูกเขยเนี่ยนะจอดรถกระบะไว้หน้าบ้าน
แล้วอยู่ก็มีกลุ่มตำรวจตระเวนชายแดนที่
สองหนึ่งเจ็ด แสดงตัวเข้าขอตรวจค้นรถแล้วก็บอกว่าเนี่ยเจอยาบ้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเม็ด
ตอนนั้นทุกคนงงมากนางยิ้มก็งงนายอุดรก็งงคนในบ้านก็งง
แต่สุดท้ายก็ปล่อยตัวออกมาเพราะว่า
พบว่านายอุดรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
หลังจากนั้นนายอุดรเลยแจ้งความกลับเลยค่ะ
แจ้งความไว้กับตำรวจภูทรดม

คิดว่านายอุดรโดนยัดยาเพราะอะไร
ทำไมอยู่ต้องเลือกนายอุดรด้วยเธอบอกว่าน่าจะเกิดจากอดีตลูกเขยอีกคนนึงที่เป็นชาวดูไบ
คือ ชาวดูไบคนนี้เคยอยู่กินกับลูกสาวของเธอลูกสาวเธอคือนางสาววิลาวันเบญจมาศอายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
เคยอยู่กินกันกับชาวดูไบคนหนึ่งแล้วก็เลิกรากันไปแต่มันมีประเด็นฟ้องร้องเรื่องทรัพย์สินกัน
แล้วสารตัดสินแล้วด้วยให้ลูกสาวเธอเนี่ยชนะคดี หลังจากเธอชนะคดีไม่นานเนี่ยแหละค่ะ
นายอุดรถูกยัดยาบ้าเลยนายอุดรนี่ก็คือสามีใหม่นั่นแหละเนาะเป็นลูกเขยคนปัจจุบัน
โดนยัดยาบ้าเลยและต่อมายังไม่จบนะหนุ่มดูไบคนนี้นัดให้ลูกสาวของเธอไปหาที่จังหวัดพังงา
บอกว่าจะให้เงินห้าแสนเพราะว่าเขามีการฟ้องร้องเรื่องทรัพย์สินกันอยู่ไง
ลูกสาวก็หลงเชื่อก็ไปกลายเป็นว่าพอไปถึงที่พังงาค่ะ
ถูกตำรวจจับเพราะเจอยาบ้าห้าสิบห้าเมตรอยู่ในกระเป๋า
นางยิ้มบอกลูกสาวไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาบ้าเลยอะแล้วตอนนี้ลูกสาวก็ถูกดำเนินคดีอยู่ที่พังงามานานหนึ่งสัปดาห์แล้วด้วย
เลยเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกี่ยวเนื่องกันแน่นอนและคนที่อยู่เบื้องหลังน่าจะเป็นอดีตลูกเขยชาวดูไบแน่นอน